คุณผู้ชมคะกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลกกับไทยรัฐเวียนมาบรรจบครบกันอีกสี่ปีอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ ใช่แล้ว ค่ะ
เมื่อสี่ปีที่แล้วใบเตยสุธีวันและกระแตอาสยามเนี่ยเคยมาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ
แต่พอมาปีนี้อีกครั้งนึงเนี่ยทั้งสองคนบอกเลยว่ายังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลย
เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมีปรายศนียบัตรจำนวนสองร้อยสามสิบเก้าล้านฉบับคุณ
ที่แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยเขาส่งมาทายผลแชมป์โลกในปีนี้
งานนี้ค่ะสาวใบเตยก็แอบลุ้นให้คุณพ่อที่ส่งปรายศนีย์มาร่วมทายผล
โชคคว้าสิบล้านบาทไปด้วยเหมือนกันค่ะ
รู้สึกว่าปีนี้เยอะกว่าเดิมใช่ไหมคะเยอะมากเลย
แล้วก็น้องก็ดูสนุกกับการคัดแยกวันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องค่ะ

ส่งทุกปีไม่เคยจะได้แปดปีสิบปีแล้ว

ให้ลูกมาคัดตลอดก็ดีใจกับคนที่ได้ทุกปี
เพราะว่าวันที่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาช่วยจับคนที่ได้สิบล้านด้วยอะไร
ก็ขอให้โชคดีไม่ว่าจะเป็นใครเราก็ดีใจด้วย
นี่พูดออกมาจากใจใช่ไหมคะใบเตยอยากถาม
ส่วนประเด็นที่สาวใบเตยลุกขึ้นมาสวมบทบาทเป็นแม่ค้าขายกระเป๋า
หลายคนมองว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่างานโชว์ตัวเนี่ยหดหายไปหรือเปล่านั้น
เจ้าตัวขอเคลียร์เลยนะว่าไม่จริงหนูเอากระเป๋ามาขายขำเท่านั้นเอง
เพราะต้องการที่จะเคลียร์พื้นที่เอาไว้ใส่กระเป๋าใบใหม่
ที่กำลังจะไปทริปยุโรปกับพี่แมนนานเกือบเดือนค่ะ
อยากโละเพื่อที่จะแบบไปซื้อใหม่ ไปซื้อใหม่ไม่ได้จะเอาเงินไปซื้อใหม่นะ
แต่รู้ว่าไปต้องซื้อมาหลายใบก็เลยแบบกลัวไม่มีที่เก็บก็เลยต้องโละของเก่าค่ะ
ยี่สิบวันไปอยู่กับพี่แมน
หนูก็ป่วยมาเยอะอะไรอย่างนี้เราก็อยากไปแบบไปเจออากาศดี
อะไรอย่างนี้ค่ะ คุณเป็นอะไรคุณยิ้ม
ก็จะไปอยู่เนเทอร์แลนด์ก็จะไปอยู่เบลเยี่ยม
ชีวิตดีน่าอิจฉาจริงเลยนะคะดีแล้วเคลียร์กระเป๋าใบเก่านะคะ
เพราะว่าคุณแม่นี่เตรียมตังค์ซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยมีงานเหมือนเดิม
ไม่ใช่งานหดงานหายไปอย่างที่ใครเขาว่าเอาไว้นะจ๊ะ
ทางด้านสาวกระแตเองก็เหมือนกันที่เพิ่งจะกลับจากทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศออสเตรเลีย
หลังจากที่ได้รับฟิตแบ็คจากแฟนคลับชาวไทยที่อยู่ต่างแดน
เชียร์ติดขอบเวทีแบบอบอุ่นเลยนะ
แม้ว่างานนี้เจ้าตัวจะเตรียมเพลงสากลไปเกิบ
แฟนเพลงเขารีเควสให้ร้องเพลงลูกทุ่งแบบนอนสต๊อปก็ตามจ้า
จริงแต่ก็เคยไป ทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ครั้งนี้คือเหมือนออสเตรเลียเนี่ยจะไม่ค่อยมีคอนเสิร์ต ไม่ค่อยจัดบ่อย คนเยอะมากค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะต้องมีสากลอะไรอย่างนี้ไปต่างประเทศเนา
แล้วก็แบบว่าแบบร้องสากลไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ฝึกไป สุดท้ายคือแบบพุ่มพวงแม่ผ่องศรีอะไรเงี้ยเขาชอบลูกทุ่งมาก
แต่ก็เลยลากเพลงแม่พึ่งเพลงช้า โชว์เสียงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ผิดคาดเลย
เออเพลงไทยบ้านเรานี่แหละเพราะที่สุดเพราะว่าคนไทยในต่างแดนเขาก็คิดถึงเพลงเก่าๆในบ้านเรานะคะคุณผู้ชม
คือสองสาวเนี่ยจะบอกว่างานไม่ได้หดไม่ได้หายงานเยอะกว่าเดิมและส่วนใหญ่จะเป็นงานโชว์ตัวในต่างแดน
หลายคนก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่มีงานในบ้านเราหรือเปล่าก็เลยขายกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่เคลียร์ชัดนะคะว่างานยังมีเหมือนเดิมนะคุณ